หรือว่าในรอบชิงชนะเลิศได้เป็นอย่างดีซึ่งรายการนี้สาวไทยนั้นจะประเดิมเกมแรกเจอกับทีมชาติบราซิลครับ
ส่วนผลงาน สาม สนามที่ผ่านมาครับก็ทำได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ไม่ต่ำกว่าอันดับ สิบ นั่นเอง
อัปเดตผลวอเล็กบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ชิงแชมป์อาเซียน รอบรองชนะเลิศนะครับ
ฟอร์มดีครับเอาชนะอินโดนีเซียไปสามเซตรวดครับ
ก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับเมียนมาเอในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาของไทยนะครับ
และปิดท้ายเดือนนี้นะครับด้วยวอเล็กบอล